อุ้มลูกสามขวบไว้แขนซ้าย

โบกรถให้ไปส่งหน่อยพอรถไม่ไปเอามีดฟันเขาเลยครับ
ทั้งที่อีกมือนึงอุ้มลูก อยู่ครับ
แล้วพอจับได้เขาบอกว่าเขาทำอะไรลงไปอะ

แบบนี้ฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

คล้ายเหมือนกับจะเป็นคนส่งอาหารหรือเปล่า
หรือส่งของอะไรสักอย่างเพราะมีกระเป๋าอยู่ท้ายรถด้วย

ลูกศรสีแดงชี้อยู่แป๊บหนึ่งฮะ
เนี่ยครับคนก่อเหตุอุ้มลูกไว้มือหนึ่ง

หลังจากนั้นไล่ฟันเขาจนคนเจ็บรถล้ม

คนก่อเหตุเดินย้อนกลับมาแล้วมาเอา
มอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่ตรงนี้ขี่ไปครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราธานีครับ

อัศพลอายุสี่สิบสามเป็นคนนายงครับ

ชนะเกษม ยี่สิบเอ็ด ในพื้นที่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานี

พอไม่ไปส่งก็เลยอ้าวถ้างั้นจัดการ
ฟันซะเลยแล้วก็ขี่ไปเองเลยแบบนี้ครับ
ตำรวจตามไล่จนเจอตัวนะครับ

ห่างจากจุดนี้ สิบห้า กิโลเมตร

นายคุณานนท์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เนี่ยนะครับเขาใช้มีดสู้ตำรวจด้วยนะฮะ
สุดท้ายคุมตัวได้เรียบร้อยบาดแผลสะบักสะบอมเหมือนกัน
นายคุณานนท์ยอมรับเสพกัญชาไปแล้วอุ้มลูกสาว

ต้องการจะไปกาญจนดิตโบกรถจากในพื้นที่ตัวเมืองสุราชนี่แหละ
โอ้โหแล้วดูจังหวะเดินไปหาตำรวจดูฮะ

ยังไงคือเจ็บเดินไม่ไหวหรือยังไง
ข้อเท้าอาจจะมีการผูกเชือกเอาไว้ด้วยครับ
แล้วก็เนี่ยค่อยกระดึ๊บ กระโดดกระโดดเอา

ตำรวจบอกว่าเท่าที่สอบปากคำเขามีอาการเหมือนมึนเมาและพูดจาสับสน
เขาบอกว่าคนเจ็บเนี่ยจะทำร้ายเขาก่อน
ทำร้ายก่อนหรือเปล่าขอย้อนกลับไปดูภาพวงจรปิดอีกสักครั้งครับ
จังหวะที่คนเจ็บเอารถมาจอดดูนะฮะ
เนี่ยคนนั้นเขาวิ่งตามมาแล้วเหมือนถามอะไรกันสักอย่าง
จังหวะนี้แล้วเขาก็หยิบมีดฟันเลยครับ
เขาบอกว่าคนเจ็บจะทำร้ายเขาก่อนผมต้องการไปกาญจนดิต

เอาคนเจ็บเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจำไม่ได้นะครับ
เอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมทำผิดงั้นขอโทษด้วยก็แล้วกันฮะ ว่าไปฟันไปแย้ง
รถตัวเนี้ย ก็คือเขาที่ควันเราเหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชายเรียกแต่ว่าเราควันอะ อะไรเขาที่ขวัญผมมือ ใช่ ควันกันเหรอจำไม่ได้เพราะ ซึ่งเราปกตินี่ถ้ามิดเราเล่นยาเล่นได้ไหมอะ

ที่น่าสงสารและเป็นห่วงมากก็คือลูกสาว
วัยสามขวบของผู้ก่อเหตุ

คือพ่อมาโดนจับแบบนี้อีก
เนี่ยฮะ โอ้โห
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ